มอนค่ะสะพานมอนที่กาญนะจ๊ะบุรี
กาญจนบุรี เออนั่นแหละ
ไปที่กาญจนบุรีนะคะต้องไปที่นี่สะพานมอน

รับอรุณของปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ
พื้นที่ชุมชนชาวมอนบ้านวังกะตะมนต์หนองหลู

ใช่ค่ะพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ของชาวมอน

พ่อเป็นมอนแม่แม่เป็นหมอนข้าง
ส่วนคุณเป็นผ้าห่ม

แต่งตัวของเขานี่เป็นเอกลักษณ์จริงคือเขาเตรียมตัวกันมานั่งรออยู่สองฝั่งข้างทาง
เพื่อที่จะใส่บาทนะคะโดยมีพระทุดงกว่าเจ็ดสิบรูป
ที่มาจากวัดวังวิเวการามเนี่ยมารับบาทมารับบินทบาทนะนี่เห็นไหม
ชาวบ้านเขาก็ใส่บาทกันเพื่อความเป็นสิริมงคลรับปีใหม่
มีการจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวบนสะพานมอนที่จะเดินขึ้นไปเนี่ยไม่เกินห้าร้อยคน
พอขึ้นไปแล้วใช้เวลาอยู่เพียงแค่สามสิบนาทีก็พอ

แล้วก็ทุกคนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ
มีการเช็ดมือล้างมือใช้เจลแอลกอฮอลล้างมือ
ตรวจอุณหภูมิปฏิบัติตามกันอย่างเคร่งครัด
อะถ่ายรูปกันเรียบร้อยแล้ว

คือแต่โจ๊กมอนมันก็จะไม่เหมือนกับโจ๊กที่เราเคยทานใช่ไหม
มีเอกลักษณ์ ถามดิฉันเหรอ

ก็นึกว่าคุณจะมีจะมีข้อมูลอะไรให้
คือดิฉันถามว่ามันก็ไม่เหมือนกับที่เราเคยทานใช่ไหม
แล้วคุณหันมาถามเหรอ คือ

คำถามที่ถามคือคำ ต้อง ถาม

เขาจะมีข้อมูลว่าเออเขาเคยทานเนอะอะไรอย่างนี้
เขาบอกว่าเขาบอกว่าไม่เหมือนกันใช่ไหม

โจ๊กมอนยังมีขนมจีนน้ำยาหยวก

มีกาแฟชาร้อนพม่าปลาท่องโกยักษ์
แต่ละร้านนี่คนเยอะนะ
อย่างร้านโจ๊กนั่งยองร้านขนมจีนป้าหยินเนี่ยก็คนเพียบเลยแบบนี้คุณผู้ชมนะคะ
และอัญมณีก็มีด้วย
นำมาจากเมียนมาเลยทีเดียวนะคะคุณ